พาคุณผู้ชมไปดูอุทาหรณ์คนเมานะคะ
ค่ะผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบเก้าปีนั่งดื่มกินกับเพื่อนที่สะพานพุทธ
ชมสะพานไปนั่งบนราวสะพานสุดท้าย
เงิบหงายหลังลงไปค่ะลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
แต่ดวงแข็งมากไม่เป็นอะไรก็ต้องเดือดร้อนถึงกู้ภัยแบบนี้แหละค่ะ
กู้ภัยไปถึงเสร็จปุ๊บ ไปสำรวจตรวจสอบใต้สะพานพุทธฝั่งธนบุรีค่ะ
ไปพบชายคนดังกล่าวลอยคอรอคอยความช่วยเหลืออยู่ที่ต่อหม้อของสะพานพุทธ
เจ้าหน้าที่ก็เลยโยนห่วงยางลงไปให้การช่วยเหลือแล้วก็ลากกลับเข้ามาเข้าฝั่งนะคะ
ทราบชื่อคนที่ประสบเหตุก็คือนายสุภเศษเพียรธรรมอายุสามสิบเก้าปี
พักอาศัยอยู่แถวอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เศษเล่าบอกว่านั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนที่สะพานพุธ
หลังจากที่ดื่มกันเสร็จสิ้นปุ๊บเพื่อนก็แยกย้ายกันกลับห้อง
ตัวเองมันอยากชิวต่ออยากดื่มต่อ
คลึ้มอกคลึ้มใจไปนั่งบนขอบราวสะพานหวังกินลมชมสะพาน
แล้วเพราะความเมาค่ะก็เลยวูบหงายท้องตกลงมา
จากความสูงสักประมาณห้าเมตรลงมาในแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่ดวงแข็งมากคุณดูอีกสภาพคืออ่อนเพลีย
เปรี้ยเพียแรงแต่ก็ไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตนะคะ เราเรานั่งทำอะไรกันอยู่ครับ
ตรงไหนครับสะพานพุทธใช่ไหมแล้วหล่นไปเนี่ยเราเราเรารู้สึกตัวไหมว่าเราเราเรา รู้ว่าผมหงายอะ ปุ้งหล่นไปเลยปุ้งกระแทกน้ำตุ้มเลย อ่าฮะพอเราหล่นไปหล่นหล่นนี่คือเราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปด้วยใช่ไหม
จาก บ้านแล้วด้วยของคุณพี่มากเลยผมยังไงมันจะตายเอา ครับผมยังไงขอบคุณมากนะครับพี่ นี่เล่าให้ฟังด้วยอาการส่างเมาแล้วนะคะเล่าได้
เป็นฉากเป็นฉากเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกินมาตั้งแต่จากบ้านมา